นี้กันบ้างเขาบอกว่าเป็นไวรัลจริงเรียกรอยยิ้มได้
ใครที่เป็นธาตุหมาแล้วก็ชอบแน่
เพราะเจ้าของร้านตัดขนสุนัขที่นี่ตัดขนสุนัขไปเต้นไปครับ
น่ารักอะ entertain หมาไง ตักไปเต้นไป
หลายคนก็ตั้งคำถาม ไม่ได้ถามว่าเหนื่อยไหม ว่า
แต่ถามว่าวันหนึ่งตัดได้กี่ตัวครับ

เจ้าของคลิป พี่ช่าง คนนี้เขาตั้งข้อความเอาไว้ เอ้ยนี่เขาวิ่ง ตาม

เพราะคลิปนี้มาพร้อมกับแคปชั่นข้อความที่ว่า
มีคนถามมาเยอะรับวันละกี่ตัวทำไมถึงคิวยาวมากขนาดนี้
ตอบเลยวันละสามตัวค่ะ
ทำไมน้อยจังตัดขนก็ชั่วโมงนึง
เล่นอีก เต้นไปอีกสามชั่วโมงหมดวันพอดีครับ เล่นกันอะ
ดูนี่เห็นป่ะไอ้ที่นานนี่คือเต้นและเล่น

เขาก็ตั้งแคปชั่นเองโพสต์เองนะ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอกับร้านนี้ครับ
ก็ไปเจอกับช่างแหม่มนั่นแหละอยู่แถวจังหวัดนนทบุรี
ก็เปิดร้านให้บริการตัดขนสุนัข
จริงนะพี่แหม่มก็บอกว่าเป็นช่างตัดขนสุนัขมานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่เพิ่งจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยว่างๆสนุกสนุกก็อยากจะเต้นเล่นกับสุนัขของลูกค้า
เพื่อให้มันคุ้นชินให้มันคุ้นเคย
เพราะสุนัขบางตัวไม่เคยอาบน้ำตัดขนมาก่อน
เจอหน้าช่างเจอกับสถานที่แปลกใหม่
แรกมันกลัวนะมันแง่มเลยนะ

ใช่ไหมล่ะหมามันกลัวนี่นะไม่เหมือนคนคุยกันรู้เรื่องอะ
แต่บางทีคนมันยังคุยไม่รู้เรื่อง ก็มีเหมือนกัน
แต่เขาบอกอย่างนี้ว่าใครอยากจะพาน้องหมาไปตัดขนที่ร้านของพี่แหม่มก็ไปกันได้
อยู่แถวตลาดต้นไม้แสงอารีกาเดน
ในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเชื่อว่าน่าจะคงจะคุ้นกันอยู่แล้ว
มีโอกาสก็ลองไปกันดูคุณก็จะได้เจอกับลักษณะแบบนี้
เจอกับช่างที่เต้นกับหมาแบบนี้
คือบางคนไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปตัดขนสุนัขนะ
แต่ว่า อยากไปดูช่างเต้น
คือบางคนที่เขาเลี้ยงสัตว์เขาก็จะรู้สึกว่าสบายใจ
เวลาเห็นช่างเขาแบบว่าปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงเรา